ประชาชนคนไทยได้นะครับนี่คือพลังที่พี่น้องประชาชนมีครับ
ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนเสียภาษีให้กับประเทศนี้
วันนี้พวกเราจะ รวมหัวใจกันมา ต่อสู้เพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ เกิดความปลอดภัย
นะครับ ขอให้ขอให้ขอให้มั่นใจในในข้อ

เพิ่มขึ้น
ในส่วนของการตรวจหรือว่าการดูแลคนที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้เนี่ย
อย่างในกรุงเทพตอนนี้มันก็เริ่มมีมาตรการออกมามากแล้ว
โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยผู้ว่าเขาก็มีคำสั่งเพิ่มเติมมา
แต่ในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ ที่อย่างทีมอาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ย
โดยเฉพาะในจังหวัดที่เป็นจังหวัดเล็ก
วันนี้การตัดสินใจทุกอย่างเหมือนกัน
ที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยอยู่ในกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆในการควบคุมไม่ให้โรคนี้เนี่ยกระจายออกไป
ก็คือต้องควบคุมในแหล่งที่มีผู้ป่วยเยอะที่สุดก่อน
แหล่งที่มีอัตราที่เสี่ยงมากที่สุดก่อน
ซึ่งก็คือกรุงเทพมหานครในวันนี้
ในขณะเดียวกันการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเอ่อ
ก็สืบเนื่องมาจาก การประชุมที่ท่านได้
ประชุมมาตั้งแต่เมื่อวานที่กรุงเทพมหานครแล้ว
รับทราบตัวเลขทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทราบว่าการที่จะทำให้ทั้งประเทศปลอดภัยก็คือ
คอนเทนโรค ใน พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงสุดก่อน ในการตอบคำถามของท่านผู้สื่อข่าวคือว่า
รอบจังหวัดอื่นรอบกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศไทย
ในขณะนี้ยังมีผู้ป่วยใน ลักษณะที่ควบคุมได้ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัด
ทุกจังหวัดในประเทศไทยได้รับมอบอำนาจเต็มในการที่จะบริหารจัดการสถานการณ์การระบาดโควิด
นะครับในลักษณะของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งท่านไม่ได้เดี๋ยวก็บอกว่า
ผู้ว่าไม่ใช่หมอ ไม่เป็นไรครับ เลขานุการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ทุกจังหวัดคือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ซึ่งเขามีเครือข่ายมี network มีการติดต่อประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
วันนี้กฎหมายทุกอย่างที่ จะใช้ในการควบคุมการระบาดของโรคนี้
ได้ ถูก ส่งมอบ
ทุกคนตอนนี้ก็คือมีอำนาจเต็มในการควบคุมสถานการณ์
ถ้าท่านผู้สื่อข่าวจำได้ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อ
วานซืนท่านได้ ให้ข้อความกับผู้ว่าราชการจังหวัดชัดเจนว่า มีอำนาจเต็ม
แล้วรับผิดชอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะของการระบาดในจังหวัดนั้น อย่างเต็มที่นะครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับ